คุณผู้ชมคะเรื่องของการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว

ล่าสุดนี่มีเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ประเด็นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไปสืบทราบมาว่า
เดี๋ยวมันจะมีการขนแรงงานต่างด้าวมาเส้นนี้
ก็มีการจะไปดักสกัดจับ
ปรากฏมันฝ่าด่านไม่รู้กี่ด่าน
โอ้โหแล้วเนี่ยไล่ล่ากันระทึกแบบนี้เลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
นี่เป็นภาพตอนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการไล่ล่ารถปาเจโร่สีขาวคันนี้แหละค่ะ
ลักลอบขนแรงงานต่างด้าว
ตำรวจสภ.ทองผาภูมินะเขาเคยได้รับแจ้งนะจากสายสืบมาอยู่แล้ว
ว่าเดี๋ยวมันจะมีการลักลอบนะเอาชาวเมียนมาเนี่ยเข้ามาจากบริเวณชายป่าหนองหวายค่ะ
แล้วก็เลยเนี่ยมีการประสานหน่วยเฉพาะกิจต่างๆเจ้าหน้าที่ตชดตำรวจทางหลวงเองค่ะ
สกัดจับปรากฏรถคันนี้ค่ะโอ้โหฝ่าไปเลยนะคะ
ฝ่าด่านไปแบบนี้เลยเรียกให้หยุดก็ไม่หยุดนะคะเร่งเครื่องหลบหนีไป
แหกด่านมาหลายจุดเลยทีเดียว สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยไล่ติดตามไปถึงพื้นที่หมู่ที่สี่บ้านแก่งจอตำบลไซโยก
คนร้ายจังหวะนั้นเหมือนรถเสียหลักคุณผู้ชม นี่อ่านี่ไงเห็นไหมจะเป็นจังหวะรถเสียหลักค่ะ ค่ะ
แล้วพุ่งลงข้างทางชนเสาไฟฟ้าด้วยเจ้าหน้าที่ก็เหมือนกับเบรกไม่ทันเหมือนกัน
ก็ไปชนท้ายเสียหายด้วยนะคะในรถพอไปตรวจสอบเจอแรงงานชาวเมียนมาค่ะ
นั่งแออัดกันมาเต็มคันรถสิบห้าคนเลยมีผู้ชายสิบสองคนผู้หญิงสามคน
คนขับเนี่ยที่โอ้โหขับแหกด่านมาไม่รู้กี่ด่านเนี่ย
นายนารินนะคะอายุยี่สิบแปดปีเป็นคนชาวอำเภอไซโยกนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวไว้สอบสวนเจ้าตัวให้การแบบนี้นะว่า
ได้รับการว่าจ้างมาจากคนคนหนึ่งชื่อว่าในก๊อฟ
ให้ขับรถไปรับแรงงานต่างด้าวมานะคะที่บริเวณหนองหวาย
หลังที่ว่าการอำเภอทองผาภูมิให้เอาไปส่งในอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ถ้าไปถึงจุดนัดหมายได้เนี่ยก็จะได้รับค่าจ้างห้าพัน
พันเองอะแลกก็ถูกจับแบบเนี้ย
ส่วนแรงงานชาวเมียนมาก็ให้การผ่านล่ามนะ
ก็คุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วล่ะนะเขาก็บอกกับล่ามว่า
เขาลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็ใช้ช่องทางธรรมชาตินี่แหละ
แล้วก็มาเดินทางต่อด้วยรถยนต์ลงเรือไปตามอ่างเก็บน้ำนะคะ
เขื่อนวชิราลงกรใช้เวลาเดินทางมาสองวันเต็ม
อยากจะไปทำงานในพื้นที่ชั้นในของจังหวัด
ก่อนมาเนี่ยจริงจ่ายค่าหัวให้ในหน้าไปด้วยนะ
คนละสองหมื่นถึงสามหมื่นและราคาเนี่ยนะคะพี่ปอ
มันจะขึ้นอยู่กับระยะทางด้วย
คนแน่นอนไม่มีเอกสารอะไรใด
เจ้าหน้าที่คุมตัวนะคะส่งไปที่สพทองผาภูมิดำเนิน
คดีตามกฎหมายเพราะลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
แล้วก็ที่สำคัญเจ้าที่บอกตรวจค้นในรถค่ะ
แม่ไปเจอยาบ้านหนึ่งเม็ด
มีไอซ์บรรจุถุงอยู่อีกจำนวนนึง
ก็มีการตรวจปัสสาวะคนขับก็คือนายนารินนะคะ
ถ้าพบว่าเป็นสีม่วงก็แจ้งข้อหาเพิ่มเกี่ยว กับยาเสพติดต่อไป ค่ะ กี่คนกันอืม
ไม่สีม่วงก็โดนเหมือนกันแหละเพราะว่าครอบครองไง
ถูกต้องค่ะ เออ ค่ะ อ่าส่วนเหตุการณ์